นี่เขาก็ถือว่าช่วงนี้เป็นคอนเสิร์ตก่อนยุบวง

จนได้นะเนี่ย เอาไงดีเนี่ยจะเลิกดีไหมเนี่ย ฮะ
ใช้สติบ้างสิ ไม่ใช่ว่าพอเห็นเขามันๆกันแล้วก็
กูก็ผสมโลงเครื่องเลย เดี๋ยวกูก็เคลี้ยงมั่งดีกว่าเว้ย

เขาก็ฟังพี่แอดแล้วเฮตามพี่แอดนะ
พี่แอ๊บอกใช้สติกันบ้างไหมเนี่ย

นี่ครับงานใหญ่ที่เขาจัดให้มีความสุขกัน

บัวลอยอยู่ข้างล่างก็ตีกันแบบนี้

นับหมื่นนะคุณเขาบอกสักประมาณสองหมื่นคน

เออนะฮะสองหมื่นคนนะครับ

ดึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ

วัยรุ่นยกพวกตีกันอีกครั้ง

คือในคอนเสิร์ตก็มีการตีกันส่วนหนึ่งแล้ว
น้าแอดก็ตั้งให้เตือนนะ

คอนเสิร์ตก็ไปตีกันนอกคอนเสิร์ตอีก
หลังเกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน

พร้อมของกลางเป็นอาวุธปืนปืนปลอม
หนึ่งกระบอกนะฮะจากนั้นเที่ยงคืนกว่าคุณเจ้า
ที่นะได้รับแจ้งว่าอีกจุดหนึ่งตรงตลาดน้อยรื่นรมซึ่งห่างจากงานช้างแฟร์เนี่ยแค่
ขณะที่เขารอรถโดยสารกลับบ้าน

คนที่เลิกงานมาแล้วก็จะมารอรถโดยสารตรงนี้ใช่ไหม

ทีนี้ตอนเช้าตำรวจจับกลุ่มกลุ่มก่อเหตุได้นะฮะห้าราย
อายุยังน้อยกันอยู่เลยฮะ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ปี
มือยิงชื่อนายเจดอายุแค่สิบเก้าครับ
คุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพในที่เกิดเหตุนี้
ดูสิ ยิงดับโจสิบเจ็ดนะฮะ
นักข่าวพยายามถามถึงปมเหตุในการลงมือ
ถึงขนาดต้องฆ่าต้องแกล้งต้องยิงกันนะฮะ
นายเจดไม่ตอบคำถามใดแล้วก็เดินเข้าห้อง

ขณะที่ตำรวจตั้งข้อหายิงผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
คุณผู้ชมฮะแม่ของคนตายบอกว่าลูกเป็นเด็กดี
แม่ของคนตายนะฮะคือคุณป้าสงวนนะฮะเล่าทั้งน้ำตาเลยดูสิ
สงสารนะหัวอกแม่นะคนที่สูญเสียเนี่ยนะครับ
บอกว่าช่วงหัวค่ำลูกชายบอกว่าจะไปดูคอนเสิร์ตคาราบาลงานช้างแฟร์

กลัวจะไปมีเรื่องมีราวไม่รู้ใครจะตีอะไรกันหรือเปล่า

แล้วก็ไปขึ้นรถโดยสารที่เหมากันไปในหมู่บ้านนี่แหละครับ
รู้อีกทีตอนลูกชายคนโตโทรมาบอกว่า
น้องถูกยิงอยู่ที่โรงพยาบาล

ให้สามีไปดูเพราะเธอกลัวทำใจไม่ได้
ที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
ว่าครั้งนี้น่าจะยิงผิดตัวหรือว่าโดนลูกหลงมากกว่านะครับ
ก็ภาวนาค่ะอยากให้ลูกรอด
เห็นน้องหลานเขามาบอกว่ายิงถูกตรงนี้
ก็บอกว่าเออถ้ายิงถูกตรงนี้ก็คงไม่เป็นไรหรอก
พอนั่งนั่งไปประมาณสามสิบนาที
ลูกชายคนโตโทรมาบอกว่าน้องตายแล้ว
อยากไปถามเขาอะ ทำไมเจาะจงแต่หมู่บ้านเนี้ย
หลายคนแล้ว ทำเขาแล้ว
แต่สองคนนั่นเขาไม่เป็นไรแต่ลูกป้านี่แหละตาย

เพื่อนคนตายก็บอกว่าตอนนั้นเดินมารอรถสองแถว

อยู่ก็ถูกยิงนะแล้วก็ไม่รู้จักกับมือปืน
ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนในงานก็ไม่ได้ตีกับใครมาก่อนนะ
ว่าเป็นการยิงมั่วหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะในงานเขาตรวจตาเข้มนะ
เรื่องของอาวุธในการเข้าคอนเสิร์ต
ไม่มีอาวุธแน่นอนแต่นอกงานเนี่ยโอ้ไม่รู้ไปเอาอาวุธมาจากไหนนะครับ

เครื่องดื่มมึนเมาเจ้าหน้าที่ก็ตรวจนะคุณนะ
คือคณะทำงานควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอลในงานช้างแฟร์
เข้าควบคุมตัวแม่ค้าหนึ่งรายเลย
เปิดร้านขายขนมน้ำอัดลม

ดอมบอกฮะแน่ในนี้มีอะไรฮะนม

เห็นเป็นกระป๋องกระป๋องเลยนะฮะกระป๋องเบียร์นะฮะ

ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของผู้ว่าสุรินทร์นะครับ

เพราะว่าเหล้าเบียร์มันเป็นสาเหตุของการมึนเมา

และการตีกันการใช้อาวุธอะไรต่าง

คือเขาอยากจัดงานใหญ่ส่งท้ายปี

งานนี้มันจัดยาวต่อเนื่องตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกาถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา
แต่เอาจริงเราก็อ่านข่าวมาหลายทีแล้วนะ
เกิดเรื่องที่งานช้างแฟร์เนี่ยนะคะ
ยังจัดต่ออีกสักกี่วันอีกสักสี่วัน

หลังจากนี้เขาน่าจะตรวจเข้มหนักกว่าเดิมอีกนะครับ อืม